ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อช่วงนี้มาติดตามเรื่องของข่าวต่างประเทศนะครับ

ใช่ค่ะมีกรณีที่แชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
ในเรื่องของที่เป็นสามีชาวเยอรมันทำร้ายร่างกายภรรยาชาวไทยค่ะ
แต่ว่าทีนี้ปรากฏว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ
มีการแชร์เรื่องราวเพื่อที่อยากจะให้ญาติของฝ่ายภรรยานั้นรับทราบ
ตอนนี้ทางด้านญาติรับทราบเรื่องแล้วนะคะ
แล้วก็กำลังทำหนังสือไปที่เยอรมนีเพื่อขอจัดการศพเองค่ะ
นายทองจันทร์และนางบัวลาวารสิทธิ์ชาวบ้านโคกสะอาดตำบลวังปลาป้อม
อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูต่างก็โศกเศร้าเสียใจนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวของนางนันทิดามูกาวัย สามสิบเอ็ด ปี
ลูกสาวที่ไปเสียชีวิตที่ประเทศเยอรมนีค่ะ
นางบัวลาบอกว่าลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับนายเฮลมุทมูคาชาวเยอรมัน
ทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายมานานกว่าสิบปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนนะคะเป็นลูกชายวัยเจ็ดขวบแล้วก็ลูกสาววัยเพียงแค่สิบเดือน
จากคำบอกเล่าของเพื่อนที่อยู่ที่เยอรมนีด้วยกันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่เกิดเหตุก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
นายเฮลมุตไปร่วมวงดื่มเบียร์ที่บ้านของเพื่อน แล้วก็พาลูกสาววัยสิบเดือนไปด้วย
ส่วนนางนันทิดานั้นพาลูกชายไปเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะ
พอนางนันทิดาไปหานายเฮลมุตนายเฮลมุตก็บอกว่าเผลอทำลูกสาวหลุดมือศีรษะกระแทกพื้น
นางนันทิดาก็เลยต่อว่าจนนายเฮอร์มุดอารมณ์เสียนะคะ
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มีปากเสียงกันทำให้นายเฮลมุตคว้ามีดแทงนางนันทิดาจนเสียชีวิตค่ะ
ส่วนนายฮามุตตอนนี้ถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ด้านของนางวิมลสิริวารสิทธิ์พี่สาวของนางนันทิดาก็ติดต่อขอความช่วยเหลือจากกระทรวงการต่างประเทศให้ติดตามคดี แล้วก็ทำหนังสือไปที่เยอรมนีเพื่อจะขอจัดการศพเองค่ะ
โดยวิธีการก็คือจะให้เพื่อนผู้ตายเนี่ยจัดพิธีชาปนกิจแล้วให้นำเท่ากระดูกกลับเมืองไทย
ซึ่งจากการประสานงานตอนนี้ทราบว่ายังติดอยู่ที่การดำเนินคดีนะคะ
ต้องใช้เวลาอีกประมาณสองสัปดาห์เจ้าหน้าที่ถึงจะสามารถเก็บศพไว้ที่โรงพยาบาลค่ะ